ส่วนอีกหนึ่งดราม่าคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าแหมปล่อยเป็นดราม่ามาหลายต่อหลายวันเหมือนกันเนาะ
สำหรับกรณีคุณแม่ว่าที่สามีไม่ปลื้มหลังจากที่คุกเข่าขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับสาวน้ำชาชีระนัทกับดรวาหวานใจไฮโซเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเลยเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เอง
น้ำชาชีระนัทเขาออกฉายเดี่ยวนะ
เคลียร์ประเด็นที่เกิดขึ้นออกมาฉายเดี่ยว

ยืนยันว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
แล้วคุณแม่ของดรวาวไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวด้วย
เพราะว่าท่านค่อนข้างจะอายุเยอะแล้ว

พิธีวิวายังคงเดินหน้าต่ออย่างแน่นอน
แล้วเธอก็เชื่อได้ว่ารักแท้ย่อมมีอุปสรรคอยู่แล้ว
แต่ว่าจะฝ่าฟันไปให้ได้นะจ๊ะ
ข่าวที่ออกมาก็ทำให้ชาค่อนข้าง

เพราะว่าเรื่องแต่งงานมันก็เป็นเรื่องที่เซ็นสิทีฟ
ทัชหัวใจผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้เนาะมันก็แบบ ก็ตกใจอะค่ะ
แต่ว่าพอเรามานั่งเคลียร์อย่างนี้ก็คือทุกเรื่องคือไม่ใช่ความจริง
เขามีทุกอย่างยืนยันได้ว่าแหวนก็คือมาจากคุณแม่จริง
แล้วทุกอย่างคือคุณแม่ก็ได้รับรู้แล้วค่ะ
เขาก็ให้กำลังใจเราทุกคำเหมือนเขาก็บอกรักเรา
แล้วก็บอกว่าแบบเฮ้ยสู้นะนี่นั่นอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นเรื่องที่ใครก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
ชาไม่ได้ติดเลยเพราะว่าชาเป็นเด็ก
ยังไงช่าก็ต้องเคารพท่านนะคะ
สภาพจิตใจก็อย่างนี้
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้น ค่ะ
ชาเป็นชาติชาติสตรองอยู่แล้วเดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ
งานแต่งก็คือเหมือนเดิมค่ะ
เราก็แพลนกันไว้จริงอยากจะไปปีนี้

ไหนจะไอ้นู่นไอ้นี่แบบงานก็เยอะแล้วก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เยอะอีกอะไรอย่าง
ก็เลยก็เลยเลื่อนเป็นปีหน้ารอรอเลิกค่ะ
งานวิวาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ
หลายคนสงสัยว่าทำไมวันนี้น้ำชามาคนเดียว
เนื่องจากว่ามาชี้แจงพร้อมกับน้ำชาไม่ได้
ยืนยันออกมาเลยนะคะว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อน
กระทบกับความรู้สึกของทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวน้ำชาเองด้วยนะ

แล้วก็ขอยืนยันว่าข่าวลือทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
ตั้งแต่ที่คบหากับน้ำชามาเนี่ยตัวดรวาวเองเนี่ยเขาเรียนให้คุณแม่ทราบมาโดยตลอดเลย
แล้วก็พยายามที่จะพาน้ำชาไปที่บ้านหลายครั้งเพื่อจะไปพบคุณแม่
แต่ด้วยจังหวะเวลาที่โอกาสมันไม่เอื้ออำนวย
แล้วถึงแม้น้ำชาจะยังไม่เคยเจอคุณแม่
แต่ว่าได้เคยเจอคนอื่นในครอบครัวแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะขอน้ำชาแต่งงานเนี่ย
รวาวเขาขออนุญาตผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
และคุณแม่ก็เป็นคนมอบแหวนเพชรของท่านให้เป็นแหวนมั่น
และทริปที่เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเนี่ย
คุณแม่ก็ทราบเรื่องดีด้วยนะคะ
ออกมาชี้แจงเคลียร์ประเด็นดราม่ากันไปเรียบร้อยแล้ว
คือเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดกันนั่นเอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของความรักเนี่ย
ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างที่น้ำชาบอกนี่แหละ
แล้วก็เดี๋ยวงานวิวาจัดขึ้นแน่นอน
ที่น้ำชาบอกก็คือน่าจะประมาณปีหน้า

ก็คือชี้แจงเคลียร์ประเด็นดราม่าตรงนี้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ไม่ดราม่าแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวปีหน้ารอลุ้นข่าวดีของน้ำชาแล้วกันนะคะแปลว่า
เคลียร์แล้วนะจากทั้งสองฝ่ายทั้งคุณน้ำชาเองแล้วก็คุณดรวาวเองด้วยนะคะ